จันทบุรีกันต่อคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เกี่ยวกับตำรวจ
ผัวก็เป็นตำรวจ เมียก็เป็นตำรวจผิดใจกัน
ครั้งนี้ชั่ววูบเมียครับถูกผัวยิงตายเลยฮะ
ยิงตายในบ้านเลยคุณผู้ชมสองทุ่มเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพเมืองจันทบุรีเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันในบ้าน
บ้านเลขที่ห้าสิบสองหมู่ห้าตะบนบางกระจะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวนะแบบเปิดโล่งนะครับ
กั้นเฉพาะห้องนอนกับห้องน้ำ ตรวจสอบที่
หน้าประตูห้องนอนติดกับตู้เย็นเจอศพ
ดาบตำรวจหญิงอำไพวันคงกระจ่างอายุห้าสิบเอ็ดปี
ท่านเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองระยองครับ

แล้วก็ยังพบบาดแผลถูกยิงที่หางคิ้วซ้าย

เข้าหางคิ้วซ้ายหนึ่งนัดกระสุนทะลุท้ายทอยครับ
ผู้ก่อเหตุนะครับก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ร้อยตำรวจตรีวุฒิชัยทองมากอายุห้าสิบสามปี
เป็นเจ้าหน้าที่ประจำห้องวิทยุสื่อสารสพเมืองจันทบุรีครับ

โดยร้อยตำรวจตีวุฒิชัยก็รอมอบตัวอยู่

ผู้ก่อเหตุเราทำลูกศรชี้ให้อยู่ครับ
สอบถามในภูวิสิทธิ์ อุตโมทชูสกุลผู้ใหญ่บ้านเล่าบอกว่า
ที่ผ่านมาโอ้โหคู่นี้ก็ทะเลาะกันประจำนะนักข่าว

โดยร้อยตำรวจตรีวุฒิชัยเนี่ยนะครับ
ขู่หลายครั้งเหมือนกันจนเพื่อนบ้านภาวะนะครับ
คือ ขู่ประจำชาวบ้านไปลงบันทึกประจำวันไว้หกครั้งแล้วนะ
ขณะที่รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีนะครับ
บอกว่าสามีภรรยาคู่นี้ก็ทำงานอยู่ที่สพเมืองจันทร์แหละนะ
แล้วก็มาอยู่กินกันตั้งแต่ปีสองพันร้อยห้าสิบแล้ว

ส่วนชนวนเหตุเขาบอกเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
ก่อนเกิดเหตุได้ยินทะเลาะกันแรง
จากนั้นนะครับก็ผัวก็ยิงเมียตายเนี่ยแหละครับ
คุณผู้ชมเราลองฟังเสียงสักนิดฮะ